คุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องของตัวเลขไปทดสอบสายตากันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีหลายที่ก็มีเหตุการณ์มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเรื่องตัวเลขนะคะ
นี่เลยสถานที่สุดฮอตนะตอนนี้ค่ะ
บ่อ น้ำพุครับ เริ่มกันที่น้ำพุโซดาค่ะนะคะ
เป็นแหล่งน้ำแร่โซดาสองบ่อที่บ้านสะตาโลอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีนะคะ
บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากอะค่ะนักท่องเที่ยวชาวบ้านทั่วทุกสารทิศพากันไปต่อคิวลิ้มลองน้ำแร่โซดา
แล้วก็ไปรอรับแจกน้ำแร่โซดาที่เขาแจกฟรีคนละหนึ่งขวดกันด้วยนะคะนี่ไปลองไปลองกันแบบนี้เลยนะคะ
ขณะชาวบ้านบางส่วนให้ความสนใจกับตัวเลขเหมือนกัน
เป็นตัวเลขความลึกของบ่อบาดานนะคะแล้วก็ทะเบียนรถที่ไปขุดเจาะนะ
บ่อแรกเนี่ยความลึกอยู่ที่สามร้อยสามเมตรบ่อที่สองในความลึกสองร้อยยี่สิบสี่เมตร
รถที่ขุดเจาะหมายเลขทะเบียนอยู่ที่ สี่ศูนย์
ปรากฏว่าเลขเหล่านี้ค่ะนักเสี่ยงโชคก็พาไปซื้อกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
เลขขายดิบขายดีเกลี้ยงแผงกันไปหมดแล้วล่ะค่ะ
ส่วนที่บริเวณวัดเยื้องคงคารามอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
มีคนแวะเวียนไปขอเลขนะฮะจากเจ้าโอเลี้ยงเจ้าโอเลี้ยงนี่ครับนะฮะ
เป็นนกเอี่ยงแสนรู้อายุสักเจ็ดแปดเดือนได้ครับ
กำลังเป็นขวัญใจของนักเสี่ยงโชคเลย
นายบรรจงคำมังพี่เขาเป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่นะครับ
ไปจากกรุงเทพเลยฮะไปอ่างทองครับ
ไปขอเลขมาเสี่ยงโชคในงวดนี้บอกว่าได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ว่าที่ผ่านมานะมีคนดวงดีได้รับโชคกันไปหลายคนแล้ว
ก็เลยจะมาขอโชคดูบ้างนะครับ
ซึ่งก็ได้เลขมาสมใจเป็นเลขสามหลักซะด้วยโอ้โหกะรวยเลยนะ
แล้วหากถูกรางวัลลอตเตอรี่พี่เขาบอกว่าจะเอากล้วยน้ำว้าเนี่ยมาฝากเจ้าโอเลี้ยงครับ อ่า โอ้โห
ขึ้นไปที่ทางภาคเหนือกันหน่อยนะฮะไปที่วัดแม่นางเรืออำเภอเมืองที่พยาวครับ
พระพุทธรูปแกะสลักหยกจากอินเดียนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีลูกศิษย์เนี่ยนำไปถวายนะฮะ
ลูกศิษย์นำไปถวายพระครูปัญญามรัตนพิราชท่านเจ้าอาวาสทางวัดเองก็นำพระพุทธรูปเนี่ย
สลักองค์นี้ไปประดิษฐานแทนพระพุทธรูปฝนแสนหาองค์เก่า
เนื้อทองสำริดอายุกว่าสามร้อยปีนะฮะก็มีการนำเข้ามาบรรจุไว้ในเจดีนะฮะ
วัดแม่นางเรือแล้วก็สำหรับพระพุทธรูปนะฮะพระเจ้าฝนแสนหานั้นองค์นี้นะฮะ
มีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วสูง หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วนะครับ
ที่วัดไม้ซ้อที่ลำปางนะครับอาคนก็ไปกราบไหว้บูชานี่
พระเจ้าฝนแสนห่านะครับ ต่อเนื่องกันอีกจังหวัดค่ะ
ไปกันที่วัดพุม่วงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชาวบ้านก็ไปแห่เข้าร่วมพิธีบวงสวงเสาล่ามช้างทำจากไม้มะค่าแต้
ที่มีความเก่าแก่กว่าแปดสิบปีนะคะเดิมทีสมัยก่อนเนี่ย
มีเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ขี่ช้างออกทุดงแล้วก็นำช้างมาล่ามเอาไว้ที่เสานี้ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเมื่อนำช้างมาล่ามเอาไว้
ก็จะทำให้ช้างเนี่ยไม่ดื้อไม่สนแล้วก็อยู่ในความสงบ
ชาวบ้านก็เลยเก็บรักษาเสานี้เอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
และในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ค่ะชาวบ้านบางคนก็ขอโชคขอลาภ
ด้วยการเสี่ยงเซียมซีได้เลขสองหลักเอาไปเสี่ยงโชค
ลุ้นรางวัลงวดนี้กันต่อไปด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศที่อาสมฤาษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คักไปด้วยชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคแบบนี้แหละฮะ
ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะการส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับซึ่งมีตัวเลขหกตัว
ลอยจับคู่กันอยู่ลอยจับกลุ่มกันอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ
ตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมครับเกิดจากอาจารย์บรือศรีเนร
ธาตุพุทธคุณทำพิธีจรดตัวเลขที่เรียกว่าเลขโสรสรตะ
นะฮะซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณนะครับ นางเปรมจิตรัตน์พัฒน์
อายุห้าสิบเจ็ดปีชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็แวะมาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงหลังจากเธอดวงดีครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสามเก้าเมื่องวดที่ผ่านมา
รับไปหน่อสองหมื่นบาทครับ